ความเจอกันเติมการส่งสัญญาณ
ก็ทำไปตาม กฎหมาย
ทุกอย่างมันทำไปตามกฎหมายกฎหมายที่ ไม่มี มีมีสัญญาณนี้อยู่ใช่ไหมว่า มีความ
ไม่รู้ไม่รู้ เพราะอย่างล่าสุดเห็นคุณธนาธรก็โดนเรียกว่าผิดมาตราหนึ่งหกปลุกระดมนะคะ เอาไว้

ครับ เจ้าหน้าที่เขาต้องแบบเพราะมัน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
ของตำรวจต่างๆเพราะเราไม่รู้ว่าใครทำอะไร แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคุณธนาธรสังคมก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการจ้อง แล้วมันก็ยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีอะไรเลย

อกตั้งมัน ขัดแย้งไม่มีมีแต่คุณคิดเอง อุณหภูมิจะร้อน